มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จะให้ท่านเห็นว่าโอ้โหเรื่องแบบนี้อยู่ดีภัยก็มาถึงตัว
เป็นเรื่องของรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อฮะวิ่งวิ่งมาล้อหลุดสองเส้นครับ
กล้องหน้ารถที่ตามมาเขาจับเอาไว้ได้นะฮะ
ถนนบางนาตราดขาเข้ากรุงเทพช่วงกมที่สามสิบแปดพื้นที่บางประกงฉะเชิงเศร้า
เส้นหนึ่งเนี่ยมันพุ่งไปชนแท่งแบรีเออร์นะครับแต่ว่าอีกเส้นหนึ่งนี่ฮะ
มันพุ่งไปที่ร้านอาหารตามสั่งอยู่ที่ริมถนนครับ แล้วไอ้ล้อเส้นเนี้ย
มันก็พุ่งชนจนสังกษีของร้านพังเสียหายเสาไม้กลางร้านหักไปสองท่อน
ข้าวของกระจัดกระจายหนำซ้ำยังไปชนเอาคนที่มานั่งกินข้าวอยู่ในร้าน
ชื่อว่านายชวรัฐพารอดอายุสามสิบสี่ปีได้รับบาดเจ็บครับ
เละเลยฮะ ล้อรถพ่วงสิบแปดล้อครับ โอ้โหเจ้าของร้านก็บอกกับตำรวจสภ.บางปะกง
ขณะที่ลูกค้ากำลังนั่งกินข้าวกระเพราไก่ไข่ดาวอยู่อย่างอร่อย
กินไปได้แค่สามคำคุณเขียนมาสอนอยู่ล้อรถบรรทุกมันก็พุ่งทะลุเข้าร้านมาอย่างแรง
พุ่งมาแรงด้วยนะ ไม่ใช่กลิ้งหลุนๆมานะพุ่งแบบปุ้มเข้ามาเลยกระแทกลูกค้าจนบาดเจ็บโอ้โ ฮ
ก็พาไปส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว ส่วนคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อบอกว่าตนก็ขับรถมามุ่งหน้าจะไปกรุงเทพ
มาถึงจุดเกิดเหตุ ที่ขับขับอยู่เนี่ยก็เห็นล้อรถสองเส้นเอ้ยทำไมมันวิ่งนำหน้ารถเรา
แล้วเส้นหนึ่งมันก็พุ่งไปที่แท่งบารีเออร์อีกเส้นหนึ่งมันก็เข้าร้านค้าข้างทางไป
ก็คาดว่าน็อตที่ยึดล้อมันมันจะหลุดอะ มันก็ล้อก็เลยหลุดตามไปด้วย
มันอันตรายนะก็ถือว่าประมาทนะก่อนขับรถก็ต้องตรวจดูความพร้อมของรถก่อนนะ
งั้นคนอื่นอาจจะได้รับความเดือดร้อนไปด้วยค่ะ
นี่เขาว่าไม่ใช่เรื่องตลกนะที่ขับ รถอยู่แล้ว ล้อวิ่งนำรถไปเนี่ย ใช่ ค่ะ จริง
มันมีจริงนะเนี่ย ครับ มันไม่ใช่ครั้งแรกไงเคยมี ล้อหลุดแบบนี้ค่ะ
โอ้โหแล้วคนที่นั่งกินข้าวอยู่นี่ซวยจริง อันนี้โชคดี โชคดีแค่เจ็บ